ดูเรื่องหนึ่งบอกเลยว่าไม่ขำเป็นเรื่องระทึกนะครับ
มีเหตุเป็นอุบัติเหตุทางพิเศษนะฮะ
บอกเลยว่าเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยน่ากลัวจริง
มาให้ดูกันแบบนี้เพื่อเป็นอุทาหรณ์กันนะครับคุณผู้ชมครับ
โหเห็นภาพแบบนี้แล้วมันระทึกจริงเลยนะ
คือชนกันแบบเต็มเลยครับ
เป็นภาพเหตุการณ์ที่ถูกบันทึกได้จากกล้องหน้ารถคันหนึ่งนะครับ

คือรถเก๋งคันข้างหน้า
ในระหว่างที่กำลังจะขึ้นสะพานพิเศษตรงหน้า

จู่มีรถกระบะคันหนึ่งพุ่งมาชนประสานงากับรถเก๋งคันหน้า
แล้วก็ ชนกับรถของพี่เขาอย่างจังเลยครับ

ผู้โดยสารที่อยู่ในรถเก่งคันหน้าไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสอะไรนะครับ
จากเรื่องนี้เราสังเกตได้ว่ารถกระบะคันดังกล่าว
น่าจะขับมาผิดเลนนะ
หรือไม่ก็พยายามเปลี่ยนเลนโดยหวังว่าจะพ้น
แต่คาดว่ามันไม่พ้นไงเรื่องของเรื่องอะ

เพราะว่าในย่านของตรงนั้นเนี่ยในช่วงเวลาบางเวลานะ
เขาจะมีการเปิดช่องทางพิเศษ
ให้อีกฝั่งขับสวนมาได้
แล้วเราสังเกตมีไฟจราจรบอกอยู่นะว่า
ฝั่งที่เราอยู่ในรถเนี่ยมันไปได้เห็นไหมไฟเขียว

ถ้าเป็นฝั่งเลนนี้แล้วเขาเป็นสีเขียวแบบนี้

ขณะที่ทางอีกฝั่งหนึ่งที่ขับสวนมาน่ะ
ผมเชื่อว่าน่าจะไม่ทราบ
หรือว่าพยายามจะจะเบี่ยงเปลี่ยงเลน
เพราะคิดว่ายังเป็นช่องทางพิเศษที่เปิดให้ขับขี่ได้
ฉันคิดว่าเขาอาจจะไม่รู้
ไม่ชำนาญเส้นทางด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

คือหลายถนนในกรุงเทพ

เขาก็อยากจะระบายรถในเส้นทางที่มันดูแบบถูกต้อง
อะไรอย่างนี้ยังไงก็ดูแลเรื่องของความปลอดภัยกันด้วยเนาะคุณผู้ชมนะ